ศพนี้จะเป็นของหนุ่มระยอง

ก็กลายเป็นอีกหนึ่งคดีที่ตำรวจเองก็ต้องตามสืบ
แล้วก็ตามค้นหาตัวของหนุ่มระยองคนนี้ให้ได้นะคะ

ก็ยังคงให้น้ำหนักไปที่ประเด็นการชู้สาวค่ะ
ดูความคืบหน้าคดีการหายตัวไปของ

พนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ที่ครอบครัวเข้าแจ้งความเอาไว้ว่า
นายเกียรติศักดิ์ถูกคนร้ายไม่ต่ำกว่าสามคน

แล้วก็หายไปจากที่ทำงานตั้งแต่วันที่

เพื่อที่จะค้นหาเส้นทางที่คนร้ายใช้

เพราะว่าครอบครัวให้ข้อมูลเอาไว้นะคะบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าชนวนเหตุ
หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสาเหตุของการถูกอุ้มนั้นจะเป็นเรื่องอะไร
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชาวสิริบุญสิริโยธิน
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองระยองก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่า
ตอนนี้มีการแบ่งชุดทำงานออกเป็นหลายส่วน
เพื่อจะได้หาข้อมูลได้ครบรอบด้าน
แต่ยังยอมรับนะคะว่าน้ำหนักเทไปที่ประเด็นชู้สาวเป็นหลัก

ถึงแม้ว่านายเกียรติศักดิ์จะมีครอบครัวแล้ว
แต่เป็นคนร่าเริงอัธยาศัยดีพูดเก่งคุยเก่ง
สาวก็มาติดพันธุ์เยอะพอสมควรเหมือนกัน
บางทีก็เป็นสาวที่มีครอบครัวแล้วเหมือนกันนะคะ
ด้านของภรรยาค่ะนางสาวกาญจนาอ่อนสา
ก็เล่าให้ฟังกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า

ศพที่ถูกทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่สามี
ซึ่งตัวเองมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เห็นข้อเท้าขวา

ข้อเท้าเล็กเกินไปแล้วก็เล็บของสามีเนี่ยไม่ใช่แบบนี้

แต่ในใจเชื่อลึกแล้วล่ะว่าไม่ใช่สามีแน่นอน
ตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าสามีน่าจะยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ

และยังไม่รู้ด้วยว่าการที่ถูกอุ้มคนร้ายเป็นใคร
และสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรค่ะ